ไปบุรีรำกันเมื่อวานนี้ผมเล่าไปบอกว่า
มีคนทะเลาะกันที่ฝ่ายหนึ่งมีไม้ฝ่ายหนึ่งมีมีด
นะฮะแล้วฟันกันบาดเจ็บสาหัสนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ
ฝั่งนู้นชื่อพงศ์ฝั่งนี้ชื่อปุ้ย
กำลังเอามือตีเอาเสื้อฟาดกระทืบเท้าอยู่นะ
ทะเลาะกับปุ้ยปุ้ยเป็นเพื่อนบ้านด่าทอกันอยู่กลางถนน
ชาวบ้านเขาเก็บภาพเอาไว้ได้เหตุเกิดที่ชุมชนหนองกราด
อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
คือในพงศ์เนี่ยนะฮะในพงศ์ชาติธนกูลอายุห้าสิบปี
ใช้มีดทำร้ายนายวิวัตรอูทองหรือนายปุ้ยอายุสี่สิบสองปี
ถือไม้หน้าสามนะครับต่อสู้กันถูกฟันสองแผลครับ
สาหัสทีเดียวนะที่แขนหนึ่งแผลชายโครงหนึ่งแผล
กู้ภัยต้องเร่งนำส่งโรงพยาบาลบุรีรำ
ล่าสุดอาการปุ้ยหนักครับคุณผู้ชมฮะ
เส้นเอ็นเส้นเลือดใหญ่แขนขวาขาดอะ
แพทย์ผ่าตัดแล้วเย็บตั้งเจ็ดสิบเข็มครับ
ขณะที่นายพงศ์เนี่ยก็ยืนรอนะฮะกับยืนรอมอบตัวกับตำรวจนะครับ
ตำรวจจึงนำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพนางรอง
ผู้สื่อข่าวไปเลยครับที่เกิดเหตุ
ไปพบว่าบ้านของในพงศ์เนี่ยนะฮะคนก่อเหตุเนี่ย
ห่างจากบ้านคนเจ็บสองร้อยเมตรนะคุณผู้ชมนิดเดียวอยู่ใกล้กันเลย

หลังจากเลิกรากับภรรยาในพงศ์ก็กลายเป็นคนโมโหร้าย
ผมว่าโมโหร้ายเพราะว่าเหล้าเป็นแรงเสริมด้วย
เพราะว่าข้อมูลบอกว่าดื่มจัดเหลือเกิน
แล้วก็ชอบระรานหาเรื่องชาวบ้าน

ขณะที่พ่อเลี้ยงของในปุ้ยบอกกับทีมข่าวบอกว่า
หลังจากผ่าตัดแพทย์บอกว่า
แขนเนี่ยนะ อาจจะกลับมาใช้งานได้ไม่เหมือนปกตินะ
เพราะว่าเส้นเลือดใหญ่กับเส้นเอ็นมันขาดไงครับคุณผู้ชม
ส่วนวันเกิดเหตุเขาบอกเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ก็เลยไม่รู้ใครหาเรื่องใครก่อน
แต่ว่าก่อนหน้านี้นะพ่อเลี้ยงของปุ้ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เดือนที่แล้วเนี่ยเขาเคยถูกในพงศ์ทำร้าย
ด้วยการเอาเข็มขัดมารัดคอเลยนะ
แล้วก็ตั้งแต่นั้นไปต้นมาสองบ้าน
มองหน้ากันไม่ได้แล้วมองหน้ากันเป็นเรื่อง
หลังจากตำรวจคุมตัวไปสอบสวนแล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านนะครับ
เพราะว่าเขาไม่มีพฤติการหลบหนีแล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ในพงศ์เนี่ยนะฮะก็มาเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
เดิมทีเขาเป็นรอปภทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครนี่แหละ
แต่ตกงานเพราะว่าโควิดสิบเก้าก็กลับมาอยู่บ้านได้เกือบปีแล้ว
รับว่าเคยเอาเข็มขัดไปรัดคอพ่อเลี้ยงของปุ้ย
ไอ้ทำอะทำจริงคุณนักข่าวแต่ที่ทำไปเพราะว่าพ่อเลี้ยงปุ้ยเนี่ย
ปล่อยหมามากัดผม เขาบอกแบบนั้นส่วนที่ต้องฟันในปุ้ยวันนั้น อ๋อเหรอคะ
ยืนยันว่าเป็นการป้องกันตัวครับ
มันเป็นหลานคนอย่างผมคิดจะทำคนมือเปล่า ผมสาบานเลยไม่ไม่มี ถ้ามันไม่เอื้อมจะตีผมกูบอกให้มึงถอยนะผมก็บอกแล้วมึงถอยแล้วมึงกลับบ้านมึงไปก่อน
มันหยิบไม้ดิ่งเข้ามาผมก็เตือนมาแล้ว
มันก็ตีหัวผมผมก็ต้องกระโดดชาร์จดิ

ที่พันกับไม้ไผ่เอาไว้สอยม่วงหรือสอยอะไรพวกนี้
ยาว มันก็เลยยาวไง